คุณตาท่านหนึ่งนะฮะก็ขี่รถจักรยานยนต์พ่วง
ขนของเก่าแล้วก็คนซ้อนเป็นผู้หญิงใส่เสื้อสีแดง
ลักษณะน่าจะเป็นลูกหรือเป็นหลานของคุณตา
ปรากฏว่าไปกลับรถกลางถนนแบบยึกยักษ์
และเกิดเหตุการณ์แบบนี้ให้คุณผู้ชมลุ้นกัน
ว่าคุณตาถูกรถบรรทุกทับหรือเปล่านะครับ
โอ้โหนี่แหละฮะเหตุการณ์ประทึกฮะจักรยานยนต์พ่วง
พยายามจะข้ามมาฝั่งนี้หรือจะกลับรถก็ไม่แน่ใจนะครับ
แล้วมาถึงตรงกลางทางปรากฏว่ามีรถพ่วงหกล้อคันนี้

แล้วก็ชนจนรถจักรยานยนต์ขาดออกจากตัวพ่วงเนี่ยนะฮะ

ผู้หญิงตกลงมาตรงพื้นถนนได้รับบาดเจ็บแน่นอนแต่คงเล็กน้อย
แต่คุณผู้ชมคนขี่รถจักรยานยนต์ซึ่งเป็นคุณตาท่านหนึ่งเนี่ย
ติดหน้ารถพ่วงรถบรรทุกคันนี้ไปด้วย

คุณผู้ชมอุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นบริเวณถนนเทวาพิบาล
ปากซอยเทวาพิบาลห้าเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนะครับ
ภาพเห็นชัดเจนเลยนะครับ
และทีนี้เจ้าหน้าที่รุดมาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
คุณผู้ชมว่าคุณตาที่ขี่รถจักรยานยนต์เป็นยังไงบ้าง
นี่รอดปฏิหาร

ใช่ฮะมือด้านซ้ายเลือดอาบเลยนะครับ
แต่ว่ารอดปฏิหารไม่ว่าไม่ถูกรถบรรทุกหกล้อ

คุณตาได้รับบาดเจ็บนะครับ
ส่วนไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นภรรยาเป็นลูกหรือเป็นหลานนะ
เพราะว่าไม่ได้ระบุออกมาแต่ว่าเป็นผู้หญิงที่อายุน้อยกว่า
ที่ร่วงลงจากรถจักรยานยนต์ก็ได้รับบาดเจ็บเช่นเดียวกันนะครับ
ทั้งสองคนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลร้อยเอ็ดนะครับ
สอบสวนเบื้องต้นทราบว่ารถจักรยานยนต์พ่วงของคุณตา
ขี่ออกมาจากซอยและจะกลับรถ
ก็เป็นจังหวะที่รถบรรทุกหกล้อคือน่าจะมาเร็วด้วยแหละฮะ
และทีนี้เบรกไม่ทันก็เลยพุ่งชนอย่างแรง

ทีนี้ตำรวจก็เชิญตัวคนขับรถบรรทุกไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับ
เรื่องต้นคนขับรถบรรทุกก็บอกว่าไม่คิดว่าคุณตาจะกลับรถแบบนี้
เพราะว่าเห็นตรงกลางถนนไหมมันเป็นเส้นทึบเหมือนกัน

โชคดีที่เขายังพอจะเบรกทันนะไม่ทับร่างของคุณตาไปนะฮะ
เอามาเตือนภัยไปอุทาหรณ์ด้วยนะครับเหตุระทึกแบบนี้นะครับ